ต้องเปิดตัวให้สวยอลังการสมกับข่าวนี้เลย
เพราะว่าข่าวของคนสวยระดับประเทศพี่ชามนั่นเองนะคะ
บอกเลยหุ่นปั๊วหุ่นปังเหลือเกินนะคะ

ต้องบอกเลยว่าตั้งแต่โสดมานะผลงานก็ได้ติดตามมากขึ้น
ความแซ่บในโซเชียลเนี่ยมากขึ้น
แล้วก็งานละครกลับมามากขึ้นด้วย
เห็นว่าอยากจะกลับมาถ่ายเซ็กซี่นะคะ
แต่บอกเลยว่าขอเป็นเซ็กซี่แบบสปอร์ตมากกว่านะจ๊ะ

แล้วพอถามไปถึงว่าเรื่องของการทุ่มเทให้กับงานเป็นแบบนี้
เป็นเพราะว่าโสดหรือเปล่าแล้วก็เหงาหรือเปล่า

เป็นเพราะว่าเธอเนี่ยไม่ได้โฟกัสเรื่องความรักเท่าไหร่ซะมากกว่า
รับแต่งงานก็แฮปปี้ดีแล้วจ้า

ให้ แต่ถ้าไม่ไปทะเลก็จะไม่มีลงนิต
ให้ไปถ่ายที่ไหนอ๋อนิตยสารก็ยินดีรับนะคะ
ได้เรียนรู้ชีวิตได้มาอยู่กับตัวเองใช่ค่ะใช่คนนั้นเลย
แล้วก็ได้ออกกำลังทำอะไรเพื่อตัวเองก็มีความสุขดีค่ะ
โฟกัสเรื่องงานเพราะว่าจริงแล้วที่ผ่านมาเนี่ย
ฉันคิดถึงงานละครงานแสดงคิดถึงมาก
ไม่อยากคิดเรื่องนั้นเลยพักไว้ก่อนพักยาวๆ
มีคนเข้ามาแบบแทโล จริงๆว่าไม่มีเลยไม่มีเลย